เอาเอกสารมาให้ตำรวจ แล้วตำรวจก็ฉีกทิ้งถังขยะ
เนี่ยยังมีเอกสารอยู่เลยเนี่ย
แล้วบอกว่าลูกน้องไม่มีเอกสาร แล้วก็จับเข้าคุก

เรามีเอกสารถูกต้อง แต่ดูสภาพ คนที่เขา จับเข้าคุก

แล้วก็กลับบ้านที่ลำลูกกาทุกวัน

จากปกติเราเสร็จสองทุ่มสามทุ่มอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็กลายมาเทเสร็จสี่ทุ่มกว่า ทีนี้กว่าจะเก็บเครื่องไม้เครื่องมือเสร็จ
ก็เกือบห้าทุ่มได้ออกจากไซต์งาน ทีนี้จากไซต์งานมาถึงด่าน
ตรงที่เราโดนจับเนี่ยค่ะก็ประมาณกิโลหนึ่งค่ะ
เสร็จแล้วพอคนงานก็เขาก็เรียกคนงานไปตรวจ
ตอนแรกก็คือตรวจบัตรประชาชน แล้วก็วัดไข้
ทุกคนก็มีเอกสารให้หมด ก็วัดไข้เสร็จก็เขาก็ให้ขึ้นรถ
ก็เหลือตรวจเอกสารที่ที่ว่าจะต้องผ่านด่านที่ว่าเราทำถูกต้องไหมอะไรใช่ไหมคะ
เราก็เอาเอกสารเนี่ยให้เขาตรวจ ก็ก็ตรวจแล้วเขาบอกว่าเอกสารไม่ถูกต้อง
เขาก็เลยให้พามาโรงพักบางแก้วค่ะ
เสร็จแล้วทีนี้ก็พอคุณพอพอมาถึงก็ เราก็เราตอนเราเราเองขับนำหน้าไปเราถึงบ้านแล้ว
แล้วคนงานก็บอกว่าเขาจับมาโรงพักแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้พอคุยอ่าทีนี้เราก็เลยคุยกับคนที่จับว่า
นายต้องการเอกสารอะไรนายตำรวจต้องการเอกสารอะไรเพิ่มไหมคะ
หนูจะได้เอาไปให้พี่ก็เลยเอาเอกสารอีกแผ่นนึงมา
เพราะว่าในแผนนี้มันไม่มีรายชื่อคนงานใช่ไหมคะ
แต่แผ่นที่พี่เอามาให้เนี่ยก็คือสิบหกใบที่คนงานทุกคนมีมีรายชื่อ
เสร็จแล้วพี่เอามาถึงปั๊บแต่พอพี่มาเนี่ย
คนงานอยู่ในห้องขังหมดแล้ว แล้วเอกสารตัวเนี้ย
ปรากฏว่าโดนฉีกลงถังขยะหมดเนี่ย
แล้วฉีกแบบมุ่นเลยนะคะ มุ่นแบบนี้เลย
แล้วลงแบ่งลงสามถังขยะพี่ต้องไปเก็บมาในถังขยะมา
พี่ถามว่าแล้วพี่ฉีกเอกสารหนูทำอะไร
แกก็แกก็ตอบว่ามันลก แกสับสนรายชื่อไม่ตรงใช่ไหมคะ
พี่ก็บอกอ้าวแล้วพี่ไปฉีกทำไมล่ะคะ
ตัวนี้เนี่ยร้อยเวรต้องการเอกสารตัวนี้ถ้าพี่มีเอาเอกสารตัวนี้ไปให้ร้อยเวร
ทีนี้พอพอสั่งแล้วลงบันทึกลูกน้องเซ็นบันทึกไปหมดแล้ว
มันทำอะไรไม่ได้แล้ว ก็ต้องรอผู้กำกับตัดสินว่าจะสั่งฟ้อง
โมงเช้าอะค่ะ นอนอยู่ในคุกลูกน้องก็อยู่ในห้องขังหมดเลย
สิบกว่าคนสิบห้าคนนะคะ ใช่เปื้อนปูนเต็มไปหมดอะค่ะ
ก็ทำงานตั้งแต่บ่ายที่เทปูนใช่ไหมคะจนถึงสี่ทุ่มกว่า
ทุกคนเปียกปูนไปหมดอะคิดดูโกยปูนหนายี่สิบกว่าเซนอะ
คุณว่าคุณลูกน้องจะเปื้อนปูนไหมล่ะ นี่พอออกมาจากหน้างานก็ล้าง
ก็เปียกกันไปหมดกางกงกางเกงเสื้อผ้า ในสภาพ หมักขมอมอะ
เป็นแบบนั้นนะคะ ใช่แล้วก็โดนขังอยู่นั้น
จนกระทั่งถึงสิบโมงเช้าพี่ถึงได้รู้ว่าจะต้องประกันตัวหรืออะไร
พี่ก็เลยให้ลูกสาวไปทำเอกสารเอาโฉนดมาประกันตัวแปดแปดแสนแปด
แล้วก็เตรียมเงินสดมาสองแสนเพื่อที่จะประกันตัวทีนี้พอไปคุยกับรองผู้กำกับ
รองผู้บอกว่างั้นผมขอแค่โฉนดอย่างเดียว
เงินสดไม่ต้อง ก็เลยใช้แค่โฉนดแปดแสนแปดประกัน ค่ะ ทีนี้พวกเราก็เลย
ใช่ ก็คือในเมื่อเอกสารที่เราทำมา บริษัทพอเราเลิกงานปั๊บ
บริษัทที่ที่ให้งานเราทำใช่ไหมคะก็เอาเอกสารชุดนี้มาให้เรา
บอกว่าชุดเนี้ยเอากลับบ้านได้เขาก็ขอมาทั้งสามสอนอแล้ว
เราก็เอองั้นเราก็ดีใจแล้วเออเรากลับบ้านเราไม่ต้องนอนหน้างานใช่ไหมคะ
ก็ถือเอกสารชุดนี้ใส่หน้ารถกลับบ้าน เพราะเอกสารชุดนี้เขาจะให้เราก็ตอนที่เราทำงานเสร็จ
เพราะมันเลยเวลาแล้วเขาถึงให้ ค่ะ คือเรากลับจากทำงานเพื่อที่จะกลับบ้านพักผ่อนใช่ไหมคะ
ในสภาพตรงนั้นแต่ทำไมคนที่ทำงานที่แบบสุจริตอะ
ไม่ได้ไปคดโกงไม่ได้ไปอะไรกับใครไม่ได้ไปป้นจี้ใครอะ
แต่ทำไมต้องมาโดนสภาพแบบนี้ไงมันเป็นตรงนั้นนะคะ
ที่ทำไมเราถึงต้องการขอความยุติธรรมกฎหมายออกอะไรมา
ทำไมถึงเป็นช่องโหวให้คนที่ถูกต้องต้องมาโดน
ก็ตกใจเหมือนกันไม่คิดว่าจะได้เข้าห้องขังครับ
คือเราทำงานสุจริตแล้วไม่ได้ไปมั่วสุมไปเสพยาไปเมาเหล้าแล้วไปเที่ยวมา
คือเราหลังจากทำงานเสร็จแล้วเราก็เลิกงานว่าจะกลับบ้าน
เอกสารเราก็มีตอนแรกว่าจะถึงบ้าน
พอไปถึงเข้าไปโรงพักแล้วเขาเอาไปนอนในคุก
แบบมองหน้ากันแบบอะไรวะจะมาติดคุกเลยเหลือแค่นี้
ทั้งทั้งที่เราเราก็มีครบหมดทุกอย่าง ใช่ค่ะคือไม่รู้
ข้อหาฝ่าฝืนพรบอย่างเงี้ย เราก็คิดว่าเออทางบริษัทออก
เอกสารให้แล้ว ผ่านทางตำรวจได้แล้วนะ
กลับบ้านก็คิดแค่นั้นนะคะมาถึงถ้าเพื่อนตรวจแล้วเพื่อนก็น่าจะ

คือไม่คิดว่าจะโดนจับด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะยังคิดเลยว่าไปนอนในห้องขัง
เราจะเอาเงินตรงนั้นมาประกันตัวเองได้ยังไง
คือเราก็ทำงานรับตังค์จากเจ๊ลูกบ้างแม่บ้าง
ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันมั่งอะไรเยอะแยะ
ฝ่าฝืนจริงแต่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดร้ายแรง
ถึงขั้นว่าไปกินเหล้าเมายาไปฆ่าฟันตีใคร
คือเราทำงานเพื่อปากท้องของเรานะคะ
ถ้ามันมีโอกาสที่แบบว่าเออเราจะผ่านไปได้
คือวันหนึ่งเราไม่ได้แหกกฎอันนี้ทุกวัน
ไม่ได้ทำงานล่วงเวลาทุกวันก็คือวันหนึ่ง
ถ้ามันจะปล่อยพวกเราได้คือไม่โดนจับอย่างนี้
ก็อยากให้

แล้วไปถามก็บอกเอกสารชุดนี้ผ่านได้

อะไรประมาณนี้ครับ เขาจะเน้นเรื่องคนที่ต้องทำงานในกลางคืน
งานรปภเนี่ยจะมีกะ ทุ่มหนึ่งถึง อะไรเงี้ยคือจะกะดึกหรือว่าเวรเวรที่มีวงรอบยี่สิบสี่ชั่วโมง
เขาอาจจะต้องเข้ามาเข้าผัดเที่ยงคืนเขาอาจจะมาตอนห้าทุ่มอะไรเงี้ยอย่างนี้ถือว่าเข้าข่าย
ข้อยกเว้นแต่ว่ากรณีที่ว่าทำงานเลิกเย็นปกติแล้วขอ โอ ที เนี่ย มันไม่อยู่ในข่ายนี้นะฮะ
ซึ่งถ้ามีความจำเป็นจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้จะเอกสารต้นสังกัดจากบริษัทเนี่ยมันไม่เพียงพอ
มันไม่เข้าอยู่ข้อยกเว้น มันจะเข้าเขตข้อที่เจ็ดคือถ้ามีเหตุจำเป็นจริงๆอะ
ต้องไปขอความจำเป็นเนี่ยโดยอ้างเหตุความจำเป็นจริงเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นนายอำเภอผู้อำนวยการเขตกำนันผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าสถานีตำรวจเนี่ยอันนี้ได้หมดเลยนะง่ายๆเลยนะ
กำนันผู้ใหญ่บ้านง่ายๆหรือต้องระดับถึงผู้การหรือผู้ว่าอะไรก็ได้
แต่ว่าเขาให้ถึงระดับข้างล่างเลยท่านอยู่สะดวกที่ไหนท่านใกล้ใคร
ท่านก็ไปเอาเอกสารรับรองอย่างเคสเนี้ย ถ้ามีความจำเป็นจริงๆว่า มันจะเสียหายแล้วอย่างเงี้ย
ท่านก็อาจจะไปคุยกับทางผอเขตอะไรต่างๆ หรือว่าทาง หัวหน้าสถานีตำรวจ
ถ้าเขาเห็นเอกสารแล้วเขาฟังดูแล้วมีความจำเป็นจริง
แล้วเข้าจะออกให้เป็นกรณีเฉพาะวันให้อย่างเงี้ย มีความจำเป็นเนี่ยอาจจะเข้า
แต่ว่าเราต้องมีเหตุจริงนะฮะเหตุว่ามันจะเสียหายยังไงนะครับ
แต่ว่าที่เหตุจำเป็นตามข้อข้อที่เจ็ดเนี่ยที่เหตุจำเป็นเนี่ยมันจะมีแบ่งเป็นสองกรณีคือ
เหตุจำเป็นเร่งด่วนที่ขออนุญาตไม่ทันละเช่นเจ็บป่วยกระทันหันนะฮะ
ไฟไหม้หรือว่ารถรถชน ขณะรอติดต่อโรงพักต่างๆเนี่ย
เลยเวลาแล้วต้องกลับบ้านแล้วพอถึงเวลาเสร็จจากโรงพักสี่ทุ่มกลับบ้าน
ไปเจอด่านตอนห้าทุ่มเนี่ยท่านมีเอกสารหลักฐานท่านเพิ่งไปโรงพักมา
รถชนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถือว่าเขาเหตุจำเป็น
เหตุจำเป็นเกี่ยวกับชีวิตร่างกายสุขภาพหรือเหตุเร่งด่วนเนี่ย
อันนี้คือไม่ต้องขออนุญาตก็ได้เราพนักงานเจ้าหน้าที่
ทุกคนที่ตั้งจุดตรวจก็สามารถพิจารณาได้นะครับตาม
เหตุผล ก็มีเอกสารยืนยันนะฮะแต่ถ้าท่านรู้ล่วงหน้าอย่างที่
ยกตัวอย่างว่า แม้ทั้งสื่อมวลชนก็ดีนะครับ หรือว่า
ผู้ที่มีครอบครัวทำงานกะดึกเนี่ยเป็นผู้หญิงเนี่ยทำงานบุคลากรทางการแพทย์ ไปทำงานโรงพยาบาลผัดเที่ยงคืนเนี่ย ท่านไม่ขับรถเองไม่เป็นหรือขับรถเองไม่ ต้องให้ สามีไปไปไปส่งเนี่ยสามีก็อาจจะ
ไปขอที่เขตหรือขอที่ทางหัวหน้าสถานีว่า ภรรยาเนี่ยต้องจำเป็นเป็นพยาบาลเข้าเวรกะดึกตลอดเนี่ย
ในห่วงเวลานี้จนถึง สามสิบ เมษายน
ช่วงมีเคอร์ฟิวท่านก็ไปขออนุญาตที่หัวหน้าสถานีตำรวจ
ก็จะมีแบบฟอร์มให้ท่านและอนุญาตให้ก็เอาพกติดตัวไว้